ที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาก็ประหลาดใจ

ปนกับความแปลกใจแล้วก็ ภาวะนิด

กระสือมาอีกแล้วนะ แล้วทีมข่าวเราลงพื้นที่อีกแล้วนะครับที่สำคัญลงครั้งนี้เนี่ยเจอซะด้วย อีกแล้วเหรอคะ
ติไม่ได้ไปนะเลยเจอ
อันนี้ค่ำล่าสุดเลยใช่ไหม อันนี้นะฮะคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ชัยภูมิ

ที่ไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนไปตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน

ว่าเขาจะเจอดวงไฟประหลาดนะลอยขึ้นไปบนฟ้า เหมือนกับเป็นกระสือ

เดี๋ยวท่านดูนะฮะเราลงพื้นที่ไปช่วงเนี่ยค่ำที่ผ่านมาเนี่ย

อ่าดวงไฟนี่ฮะ

เงียบสงัด เออ

ขวาขวาขวานะ
นั่นนั่นนั่นที่อยู่กอไผ่เนี่ย
นี่แหละคืนแรกที่พี่เอกมาเล่าให้ฟังว่าไม่ออกมาไม่เห็นแบบนี้เลย แต่คืนสองก็คือ

คนที่ไปดูคืนนี้พร้อมกับคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าโอ้โหชัดมาก

เห็นไฟกระพริบกระพริบอะชัดมากแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรไง

มอเตอร์ไซค์ใครจอดอยู่แถวนั้นหรือเปล่า โดรนหรือเปล่า

เดี๋ยวย้อนไปดูที่มาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาจุดเริ่มต้นก่อนนะจุดเริ่มต้นเนี่ย
อันนี้คือล่าสุดเมื่อช่วงค่ำนะแต่ว่าเรื่องราว
ชวนขนหัวลุกนี้เนี่ยเกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้มีชาวบ้าน
เห็นดวงไฟประหลาดลอยไปลอยมาช่วงกลางคืน
กลางทุ่งนาของหมู่บ้าน
วังอายจืดตำบลวังตะเข้
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
อันนี้คือเมื่อวานนะนี่คือเมื่อวานที่ชาวบ้านไปเจอ
เห็นไหมชาวบ้านไปเจอเมื่อวานนะฮะ

ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหวาดกลัวกระสือบอกว่ากระสือ
ตัวนี้มันแสบมาก ไม่กลัวเคอร์ฟงเคอร์ฟิลล์เลย อืม

ช่วงพรกรฉุกเฉิน หรือรู้ว่าเคอร์ฟิลล์คนคงไม่ออกมา
ปรากฏตัวซะหน่อยสบายไม่มีคน
แต่เขานอนไม่หลับนอนไม่หลับฮะ
เพื่อไขข้อข้องใจดวงไฟประหลาดนี้นะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
อันนี้คือเมื่อกลางวันนะฮะไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
นายเอกชัยสุเสนาอายุสามสิบสี่ปีชาวบ้านวังอายจืดนะ
เป็นคนแรกที่เจอดวงไฟประหลาดนะครับเขาบอกว่าเขาเจอตั้งแต่นู่นแล้ว
เมษายนวันนั้นไปนอนเฝ้าวัวที่เลี้ยงไว้ท้ายหมู่บ้านนะ
ก็เอาไก่ชนไปสองตัวด้วยนะครับเป็นไก่ชนที่ตีกันตาย
เอาไปฝังดินใต้โคนต้นมะขามซึ่งแถวนั้นมีสารเจ้าที่อยู่ด้วย
คืนวันนั้นตอนตีสองเนี่ย นายเอกชัยบอกว่าตื่นมาเจอดวงไฟประหลาด
ดวงกลมสีแดงแล้วมีปีกคล้ายค้างข่าวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่เห็นเนี่ย
ประมาณสักสองเมตรใหญ่นะฮะลอยขึ้นมาบนต้นมะขาม
ตรงที่เขาเอาซากไก่ชนที่ตายสองตัวมาฝัง
ทีแรกเขาคิดว่ามีคนก่อไฟเลยเดินไปดูแต่ตอนนั้นยังไม่กล้าส่องไฟฉาย
ไม่รู้ว่าใครไงเดี๋ยวเขารู้ตัวนะครับแต่เดินไปได้ครึ่งทางได้ยินเสียงแมวฮะ
ก็เลยค่อยย่องเข้าไปแล้วตอนนั้นเผอิญมือไปโดนไฟฉาย
ไฟมันเลยไปส่องไปทางต้นมะขามเห็นแมวสีดำกระโจนข้ามไป
แล้วก็หายไปพร้อมกับดวงไฟประหลาดที่เขาเห็น
ก็เลยกลับมาเล่าให้ญาติพี่น้องฟังวันต่อมาฮะไปดูอีกเห็นอีก
คือเห็นอยู่สี่วันติดต่อกัน ตั้งแต่ยี่สิบหกเมษายน แล้วเห็นดวงไฟ
แล้วเห็นแมวด้วยไงแมวสีดำอะค่ะเนี่ยฮะตัวของนายเอกชัยเองญาติญาติเอง
เชื่อว่านี่ต้องคือกระสือที่ออกหากินตอนกลางคืน
นี่ฮะ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ชาวบ้านเจอกันมาหลายพื้นที่แล้วใช่ไหมบางที่ก็พิสูจน์ไม่ได้บางที่ก็พอจะพิสูจน์ได้
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งข้อความเข้ามาคุยเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
นี่คุณปียชาติก็ลงพื้นที่ไปแล้วไปคุยกับชาวบ้านอีกคนนึงนะ
ชื่อนางสมหมายบุญมาอายุห้าสิบห้าปีบอกว่าตอนที่มีคนมาบอกว่าเจอแสงไฟประหลาด
ทีแรกไม่เชื่อนะฮะเมื่อคืนนี้เป็นวันพระพอดีนะ
ป้าสมหมายก็เลยบอกงั้นดูหน่อยรอดูหน่อยเมื่อคืนนี้นะครับ
พอสามทุ่มเห็นฮะป้าบอกป้าเจอจริงเห็นกับตา
สามทุ่มเมื่อคืนลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ป้าสมหมายเจอเมื่อคืนดวงไฟสีส้มส้มแดงแล้วมีปีกคล้ายข้างคาว
เหมือนที่กับนายเอกชัยเขาบอกเลยอืมมันลอยมาทางกอไผ่นะ
ตอนที่ป้าไปดูคาดว่าสงสัยจะเป็นกระสือป้าบอก
มันขึ้นแล้วขึ้นแล้วตัวแดงจึ้งขึ้นก้อนแดงจึ้งขึ้นแล้วเอ้ากระปากกระแลนไปเบื้องน้ำเขาพูดได้ว่าขึ้นแล้วกระแลนไปเบื้องน้ำเขาเมื่อคืนนี่ คนหลายเด้อเมื่อคืนนี่ มาหลาย มาหลายคนมันเป็นแสงแดงเป็นวูบวับวูบวับวูบวับมันแลนขึ้น
สมหมายก็เลยพาคุณปิชชาติไปดูจุดที่เจอดวงไฟนะครับ
เราก็ไปกันนะฮะขี่ซาเล้งเข้าไปดูฮะ
นี่คุณปียชาติบอกเดี๋ยวผมไปเองป้าเดี๋ยวผมขี่ให้
ป้าก็ดูแบบท่าทาง จะกลัวปิยชาติขี่ซาเล้งหรือกลัวดวงไฟประหลาดดี
ตัดสินใจกลั้นใจเอาขึ้นไปก็ได้ นะฮะ
ป้าสมหมายบอกว่าตรงจุดที่เจอเนี่ย
ที่ดินแถวนั้นเป็นที่ดินของพ่อของป้าเขาเอง
แต่เดิมพ่อป้าสมหมายเนี่ยมาปลูกตั้งบ้านแถวนี้เป็นคนแรก
แถวนี้ฮะแล้วทีนี้พ่อของป้าเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยบอกว่าอยากให้ตั้งศาลให้ตอนนั้นก่อนจะตายก็เลยตั้งศาลให้
คำสั่งเสียของพ่อเมื่อหลายสิบปีก่อน
แล้วก็เชื่อมาตลอดว่าบริเวณพื้นที่ศาลแถวนี้
ต้องมีเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่นะแต่ว่าส่วนตัวของป้าก็ไม่เคยเจออะไรนะ
แต่สารตรงนี้ป้าเขาตั้งไว้เองพ่อสั่งเสียไว้เมื่อสิบปีก่อน
ก่อนพ่อตายบอกให้ตั้งศาลไว้ให้หน่อย
เราก็ไปคุยกับในเล็กนะในเล็กสุเสนายุหกสิบสามปีอดีตผู้ใหญ่บ้านวังไอจืด
บอกว่าดวงไฟประหลาดที่เห็นเนี่ย ผู้ใหญ่ก็อดีตผู้ใหญ่นะ
บอกว่าก็อาจจะเป็นกระสือถ้าไม่ใช่กระสือก็ต้องเป็นผีโพง
เหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังที่มีคนเลี้ยงเอาไว้ใช่ไหม
เท่าผู้แก่เขาเล่าสืบต่อกันมานี่อดีตผู้ใหญ่บ้านที่นี่บอกนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ เคยมีคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านใกล้เคียง
ก็คือบ้านหนองไม้แก่นสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านหนองไม้แก่นมีบ้านแค่สองหลัง
ผู้เท่าที่นั่นเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านสองหลังนั้นรู้มาว่าเป็นคนชอบเล่นของ
แล้วก็เลี้ยงว่านว่านผีโพงเนี่ยเขาเลี้ยงกันเอาไว้เข้าใจว่าผู้เท่าที่เลี้ยงผีโพงเอาไว้รักษาของไม่ได้นะฮะ
ก็เลยเอาว่านเนี่ยมาทิ้งตามโพรงไม้ที่ท้ายหมู่บ้านวังอายจืด
แล้วทุกปีชาวบ้านจะเห็นดวงไฟประหลาดลอยขึ้นท้องฟ้าบ่อยครั้ง
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าแสงผีเป้าผีโพง บอกว่ามีเถ่าหนึ่งอยู่บ้านน้องไม้แก้นบ้านน้อยๆสองสามหลังเนี่ย ซื้อพญายสีดา เรามีหวานเป้าหวานพง ที่นี่เรารักษาบ่ได้หรือลักษณะใดนี่เราเอาไว้บ้านก็บ่ได้เราก็เลยออกมาไว้ต้นไม้ผมก็เลยคิดว่าต้องเป็น หวานอาถรรพ์ของหวานเป้า
ไปตั้งแต่เช้าอยู่ทั้งวันไหนก็ไหนคุณปิยชาติคงถิ่นก็เลยอยู่รอพิสูจน์เลยนะครับว่า
พอเย็นย่ำค่ำมืดแล้วเนี่ยจะเจอไหมนี่
แสงตอนเย็นก็สวยใช่ไหมบรรยากาศดีดี
เห็นไหมฮะค่ำมืดอย่างนี้ก็เรียกว่า ช่วงผีตากผ้าอ้อม
ใช่ นี่นะฮะทีนี้พอ
ถึงช่วงค่ำเนี่ยฮะสักทุ่มกว่า
ทีมข่าวของเราก็เข้าพื้นที่แล้วก็เจอจริงนะครับ

เพราะว่าเขาไม่มีพวกไฟจากตึกรามบ้านช่องเหมือนในเมืองไง

ก็ลงไปพิสูจน์พื้นที่ตรงที่ชาวบ้านเขาเจอกัน
แล้วก็เจอเหมือนที่ท่านดูเมื่อตอนต้นเนี่ยฮะ
เจอสองดวงครับลอยขึ้นแถวพุ่มไม้แล้วก็กอไผ่
ซึ่งยืนยันว่าแถวนั้นไม่ใช่ไฟจากบ้านคนแน่นอน

แต่ไม่รู้ว่าดวงไฟอะไรลอยขึ้นมาแล้วก็หายไป
แต่ก็เนี่ยฮะดูแบบ วิบวิบวับวับแบบเนี้ย
ทีมข่าวของเราบอกว่าเห็นแล้วขนลุกเลยฮะ

หลายคนก็มาปักหลักรอดูเหมือนกัน
อันนี้ถ้าใช้จากกล้องมือถือจะเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ถ้ากล้องข่าวของเราก็จะเป็นอีกแสงหนึ่ง
คุณภาพของความชัดมันจะต่างกันเห็นไหม
นี่ฮะทุกคนบอกโอ้โห ขนลุก
ไม่รู้ว่าคือแสงอะไรนะครับ
ก็ตั้งข้อสงสัยกันไปต่างนานา

ผีกระสือมั่งผีโพงมั่ง

นี่มาปูเสือรอดูเลยเนี่ยคนนี้อ่า อีแม่เป็นยังไงเห็นมือ

เห็นยา นี่นี่นี่อยู่ตำ
เพิ่นว่าได้หามือแล้วมันมือที่ไหนนั่นน่ะ
มึงให้นะ

จากนั้นก็จะลงรอยให้เห็นชัดเจนว่า

เชื่อยังว่าที่เมย์ถ่ายมันมันลำบาก

เนี่ยลักษณะนี้แหละ ถึงได้บอกว่าให้มาดูดีกว่า
นี่ฮะ เห็นจริง

นี่ไงก็เป็นไฟกระพริบจริง
มันพิสูจน์ยากนะคือบางพื้นที่เนี่ย
เราก็ต้องไปดูว่าแถวนั้นมีอย่างเช่นบางที่เขาจะมีค่ายทหารใกล้
ใช่ไหมบางทีเขายิงอะไรขึ้นมามันก็เห็น
แต่อันนี้เขาก็ไม่มี บ้านคนก็ไม่มี
ตึกอาคารก็ไม่มีค่ะโคมลอยใครมาจุดหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่มันคืออะไร
คนเขาก็กลัวนะแต่อยากเห็นก็ไปปูเสือดูกันอะเนอะ

เพราะบางที่เนี่ยคนไปรอดูกันเอาไม่เจอก็มีนะใช่ไหมอันที่เจอเห็นเลย
เจอหลายวันหลายคืนด้วย หรือใครไปจุดอะไรยังไงแถวไหนก็ไม่รู้
เราดูได้ใกล้สุดแค่นี้ใช่ไหมซูมแบบเอาแบบใกล้กว่านี้อีกได้ไหมเดี๋ยวแบบเออไฟอะไรเนี่ย
เพราะว่าเขาอาจจะเข้าไปลึกกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าไปถึงแล้วมันจุดจบ
มันสิ้นสุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่าณตรงเนี้ยที่มีชาวบ้านเคยเห็นเนี่ย
เขาบอกว่ามันขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วเขาก็เห็นจริงไง อ่าเดี๋ยว ค่ะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกปียชาติว่าคุณเขียนมาสอนบอกให้เข้าไปลึกอีก
ใช่ไปให้ใกล้กว่านี้เอาแบบถ่ายใกล้ซูมใกล้จะได้เห็นไง
ให้ออกสุดแนวชายแดนไปเลยถ้าไม่เจอก็ไปเรื่อยเลยใช่ไหม
ก็อยากรู้ว่าใช่ไหม